นวัตกรรมเครื่องจักรเพื่อการบรรจุภัณฑ์
แล้วก็แปรรูปอาหารกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด
ในประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมถึงเอเชียด้วย
เพราะว่าไทยส่งออกสินค้าอาหารมากที่สุดในอาเซียน
แล้วก็เป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก
ตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่
ออกมาให้เลือกกันเป็นจำนวนมาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
เครื่องบรรจุขนมสัญชาติญี่ปุ่นเครื่องนี้
สามารถบรรจุขนมใส่ถุงได้รวดเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถุงต่อนาที

ต่างไว้ใจใช้เทคโนโลยีนี้
บรรจุขนมก่อนส่งถึงมือลูกค้า
เครื่องนี้ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องจักรขนาดกลางที่มีความแม่นยำมากที่สุด
สามารถบรรจุเม็ดยา ห้าสิบ เม็ดต่อหนึ่งกระปุกภายใน หกสิบ วินาที
และสามารถคัดแยกเม็ดยาที่แตกหักออกจากเครื่องจักรได้ด้วย
งานแสดงสินค้าอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีกระบวนการผลิตแปรรูป
และบรรจุภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มและยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย

โดยปีนี้มีเครื่องจักรกว่า สี่พันห้าร้อย รายการจาก สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก
ซึ่งนวัตกรรมเครื่องจักรในปัจจุบันยังคงเน้นงานทุ่นแรงมนุษย์
สามารถทำงานเบ็ดเสร็จในตัวเองและลดขั้นตอนการใช้แรงงานคน
อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจของอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์นะคะ
นั่นคือการเอาหุ่นยนต์จิ๋วมาใช้ค่ะ
อย่างหุ่นยนต์จิ๋วที่อยู่ข้างๆดิฉันตอนนี้นะคะเขาชื่อว่าโคบอทค่ะ
ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างใกล้ชิดและปลอดภัย
ปลอดภัยอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะ
อย่างตอนนี้ cobot เข้ามาใกล้ๆดิฉันแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าดิฉันบังเอิญไปโดนตัวเขาแบบนี้ค่ะ
เขาก็จะหยุดทำงานทันทีเลยค่ะ
การนำหุ่นยนต์มาใช้กับอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์และแปรรูปอาหาร

เพราะนอกจากจะมีความยืดหยุ่นกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่แล้ว
ยังทำงานได้เบ็ดเสร็จภายในเครื่องเดียว
อย่างการหยิบยกจับและแพ็คของ
เพียงแค่ควบคุมผ่านโปรแกรมหรือคอมพิวเตอร์
ผู้จัดงานเชื่อว่านวัตกรรมที่ทันสมัย

อุตสาหกรรมสินค้าอาหารและยาในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี
อดคล้องกับนโยบายอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์

And their pharmaceutical manufacturing capacity as well. Asia is a very, very strong market. It has a lot of agribusiness industries. It has big populations. ประเทศไทยครองแชมป์ประเทศที่ส่งออกสินค้าอาหารมากที่สุดในอาเซียน และเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลก
โดยปีที่ผ่านมาสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า แปดแสนล้านบาท

จะมีผู้เข้าร่วมงานสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน คน
มีมูลค่าการค้าและการเจรจาทางธุรกิจ
ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน